คุณผู้ชมคะจากเรื่องหมูแพงทำให้คุณลุงวัยหกสิบเจ็ดปีคนนึง
ต้องเอาปืนไปกราดยิงถึงหน้าฟาร์มที่จังหวัดขอนแก่นแล้วลั่นวาจาออกมาบอกว่า
รู้ไหมลูกกูเป็นใคร จำลูกตัวเองไม่ได้นะคะคราวนี้ รู้ไหมลูกกูเป็นใคร
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นคุณผู้ชมลองดูคลิปก่อนค่ะ
เนี่ยผู้ชายเสื้อลายทางคนนี้เอ่อลายขวางคนนี้เนี่ยเห็นยืนนิ่งโอ้โห
เห็นยืนนิ่งแต่ในใจคือขาแทบขยับไม่ออกแล้วนะคะ เพราะเขายิงระยะเผาขน กลัว
นัดแรกยิงขวดเบียร์ที่ตั้งอยู่ใกล้ๆจนขวดแตกแล้วก็ไล่ยิงเขาบอกยิงรัวยิงมั่วจนหมดแม็กเนี่ย
ผู้ชายเสื้อลายขวางคนนี้เป็นลูกจ้างของฟาร์มหมูป่าค่ะคือใจตุ้มต่อมเลยพยายามคุยกับคนก่อเหตุ
เขาก็ต้องเอี้ยวตัวหลบกระสุนไปด้วยค่ะ เรื่องของเรื่องผู้ชายคนที่ถือปืนคนนี้ ครับ
เขาจะมาซื้อหมูป่าในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทไซส์ใหญ่
ลูกจ้างบอกอุ้ยลุงขายให้ไม่ได้หรอก
ราคาหมูพุ่งไปสองพันห้าร้อยผมจะขายให้ลุงพันสามร้อยได้ยังไง

สั่งหมูไว้แล้วกับแฟนที่ทำงานอยู่ที่นี่
แฟนก็เป็นลูกจ้างฟาร์หมูแห่งนี้เหมือนกัน

พอไม่ได้หมูราคาพันสามร้อยยิงดะเลยค่ะ
เอาลูกโม่ออกมายิงขวดเบียร์ก่อนตามด้วยยิงแก้วสแตนเลส

ก่อนที่จะปิดท้ายด้วยคำพูดว่า

รวยนักเหรอรู้ไหมกูลูกใคร

วันนี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปคุยกับนายวิทยาโพจันนาเจ้าของฟาร์มนะคะ
เนี่ยเขาพาไปชี้ร่องรอยให้ดูหมดเลยว่าเมื่อสักครู่นี้
ไอ้ตัวแก้วสแตนเลสเอยกระป๋องเบียร์เอย
ก็ยังมีกระสุนปืนฝังคาอยู่เลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มยี่สิบแปดธันวาคม
คนก่อเหตุชื่อในไหมค่ะอายุหกสิบเจ็ดปี
เคยเป็นลูกจ้างในฟาร์มเขานี่แหละแต่ว่าลาออกไปเปิดกิจการขายหมูเป็นของตัวเองแล้ว

ในไหมบอกว่าสั่งหมูป่าไว้กับแฟนที่ทำงานที่นี่จะเอาไปใช้ปีใหม่
สั่งล่วงหน้าไว้เดือนหนึ่งแต่แฟนบอกแฟนไม่กล้าขายให้เพราะว่าไม่รู้ราคาหมู
บอกให้ไปคุยกับลูกจ้างอีกคนนึงที่เขารู้ราคา
แล้วก็เลยทำให้ในไหมเนี่ยทะเลาะกับแฟนแฟนวิ่งหนีตะเลิศไปก่อนแล้วคนแรก ครับ
ก่อนนายไหมจะมาอารวาสกับลูกจ้างที่ใส่เสื้อลายขวางคนนี้ค่ะ
เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมีลูกน้องอีกคนนึงที่เคยทำงานกับในไหมยืนบังน้องคนนี้เอาไว้ให้ด้วยนะ
เพราะกลัวว่าน้องจะถูกยิงเห็นเขาบอกว่าที่ปืนอะมีเลเซอร์ส่องมาด้วยนะ
สักพักหนึ่งลูกชายในไหมที่เขาบอกทุกคนว่ารู้ไหมว่าลูกเขาเป็นใคร
ลูกเขาก็ขับรถมารับพ่อกลับไปทุกคนก็เลยหายใจได้ทั่วท้อง
มกราคมตำรวจเรียกมาไกลเกลี่ยหนึ่งรอบเป็นลูกน้องฟาร์มหมูสี่คนกับในไหมอีกหนึ่งคน
ลูกน้องเนี่ยเรียกค่าทำขวัญไปสามแสนนายไหมบอกไม่มีจ่ายอะเรื่องมันก็ไม่จบสิคะ
แหละลักษณะเหมือนเหมือนว่าผมไปหักหน้าขอซื้อหมูไม่ให้อย่างเงี้ย มันใช่เหตุผลเหรอ คือเหตุผลที่ผมพูดไปเนี่ยคือหนึ่งเขาไม่ได้สั่งผ่านน้องผมโดยตรงเขาไปสั่งผ่านเมียเขา คือกูซื้อราคานี้นะมึงหายกูตัวใหญ่นะอะไรประมาณเนี้ย
ลักษณะนะ อืมแล้วทำไมแกไม่ไม่มาบอกกับน้องเองอะว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูขอหมูตัวหนึ่งนะ ทำให้ให้กูตัวหนึ่งเดี๋ยวกู มาเอานะวันนั้นวันนี้อะไรประมาณนี้ อืมอืม ก็นั่นน่ะดิ เออ มาให้ไปกินเฉยๆเขายังให้เลย จะอะไรมากมาย เราได้คุยกับชายในคลิปด้วยนะคะ
ใส่เสื้อลายขวางอะวันนี้เขาก็ไป ได้คุยกับทีมข่าวของเราเขาบอก ผมยังงง ครับ
อยู่เลยพี่ผมไปไม่ถูกเหมือนกัน เออผมยังใจหายใจคว่ำอยู่เลยฮะ ทำไมคือฮักมึงฮักหนากูเตะมึงรวยเตะอะไรประมาณเนี้ย เออ ครับ คือที่เขาพูดมาเราก็ไม่รู้ว่าหมายถึง
อะไรฮะ อืมแล้วเขาอ้างยังไงอีกไหมเขาเห็นว่าบอกว่ารู้จักลูกกูไหมอะไรเงี้ย ใช่ครับผม ใช่ครับเขาเขาเขาเขาบอกตอนแรกเขาบอกว่ามึงรู้ไหมกูเป็นใคร อย่างกูอย่างนั้นอย่างนี้ อืม
ผมไปสร้างอะไรให้เขา แล้วทีนี้ มันจะมีคำหนึ่งอะที่ที่พี่บอกอะ
มึงจากลูกกูไหมมึงจะไว้ว่ากูเป็นใครอะไรประมาณเนี้ย
ผมก็ผมคือผมคือผมเออคือผมงงคือผมไม่รู้เรื่องอะไรอะ
คนไม่รู้เรื่องอะพี่เออถ้าผมไปหาเรื่องเขามาก่อน
แล้วเขากลับมาผมก็ยังพอรู้นะแต่นี่ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เขาบอกเขาไม่รู้จักนายไหมเป็นการส่วนตัวแล้วจะให้ตอบว่าเออไม่รู้พี่
แล้วลูกพี่เป็นใครก็กลัวว่าปืนจะเข้าหาตัวไป ตอบไม่ได้เดี๋ยวหาว่ากวนอีกฮะ
เขาก็ทำได้แค่ยืนนิ่งนะคะล่าสุด

แต่ผมยิงอยู่พุ่น

ทีนี้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันถึงตำรวจไหมคะ ถึงครับ

ผมก็ไปแจ้งแล้ว

นัดกันวันที่อะไรเนาะที่ผ่านมา

วันที่สาม มกรานี่

ผมก็นึกว่ามันสิเลี้ยงสิบ่ปานนี้

ควรเสียนี่สิเอาเท่าใด

สามแสนตาบ่มีให้ดอก

ลุงก็ยิงของลุงไปเรื่อยยิงขู่

เอาแบบนี้ค่ะลุงแค่ลุงยิงปืนเนี่ย
หรือแค่ลุงพกปืนออกมาเนี่ยลุงผิดแล้วนะคะ

ทีนี้ชนวนเหตุจริงมันอยู่ที่ว่า
สั่งซื้อหมูป่าไปตั้งใจจะเอาไปทำ

พอจะมาเอากลับไม่ได้ก็เลย
หงุดหงิดแล้วก็ไปดื่มกิน

บอกเอ้าไหนบอกจะเอาหมูย่างมาให้กินไง

ที่ฟาร์มลงจากรถมาแล้วก็เอาจุดสามแปดลงไปยิงแบบนี้ค่ะ
บอกว่าไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนาจะยิงใส่ใครจริง
ถ้าจะเอาชีวิตใครป่านนี้เนี่ยต้องมีคนตายแล้ว
แต่อย่างที่บอกนะคะว่ามันผิดกฎหมาย
ถึงแม้ว่าลุงจะบอกว่าไม่มีเงินจ่ายสามแสนแต่ยินดีขอโทษนะ
และสัญญาจะไม่ไประรานฟาร์มอีก
เอาเป็นว่าลุงเอาไปก่อนหกข้อหาเลยนะคะ
บุกรุกในเวลากลางคืนโดยมีอาวุธปืน
ข่มขืนใจผู้อื่นให้กลัวจะเกิดอันตรายโดยมีอาวุธปืน

มีปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาปืนไปในทางหมู่บ้านและทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และยิงปืนโดยใช่เหตุ